รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ใครออกใคร แขกรับเชิญของเราในวันนี้

เขาบอกกุมารทองหรือเวลาผู้ชาย
เราอยากอยากได้คนนั้นอยากได้คนนี้คืนมา

ฝังรูปฝังรอยคุณรู้จักไหมฝังรูปฝังรอย

เขาบอกว่าจะต้องปั้นหุ่น
แล้วก็ต้องเอาหุ่นที่เราปั้นเนี่ย
ไปไว้ตรงหน้าอกของศพ
ผมว่าคนนั้นอาจจะไม่ใช่จอมขมังเวท

ไม่ก็ต้องอ่านข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้

หรือไม่เชื่อเราเลยก็ได้

เราจะไปพูดคุยกับคุณวิเชียนสุพีสุนทรครับ

คุณวิเชียนสุพีสุนทรนะฮะ

กล่าวขอโทษครูบาอาจารย์นะครับ
แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจนะครับ
หรือว่าเก่งกว่าผม

คือเรามาเล่าประสบการณ์

ตอนที่ผมศึกษาเล่าเรียนอยู่นะครับ

พอออกไปเผชิญชีวิตจริง
ไปเจอครูบาอาจารย์หลายท่าน
ที่ท่านไม่อยากจะแบบ

ท่านเก่งกับผมมากนะครับ
วิชามาจากไหน วิชาพวกนี้นะครับ
ตอนที่ผม ย้ายออกมาจาก อายุทยา

แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบเรื่องพวกนี้
ก็ไปสมัครตัวเป็นศิษย์

คุณลุงจะบอกว่าศาสตร์พวกนี้ที่คุณจะเรียกว่าเป็นศาสตร์ฝืนธรรมชาติ

สมัยเด็กนี่ อยู่กับใครอะไรยังไง
ก็อยู่กับปู่นะครับอยู่กับปู่

แล้วสับปะเหลอเมื่อก่อนเนี่ย
ไอ้ศพเสิร์ฟอะไรพวกนี้ยาเยอะมันก็ไม่มีนะ
สมัยบ้านผมเนี่ยโหรถยังวิ่งเข้ายังไม่มีเลย
เวลาตายมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย

พอย้ายมาที่วัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
มันก็จะมีศพคนมีตังค์มั่งไม่มีตังค์

ขอเงินเจ้าวาดไม่ได้

แล้วก็ตามโลงบ้างตามลูกตาบ้างอะไรบ้าง

ช่วงวัยรุ่นเริ่มต้น

แต่ผมก็ใช้เวลาตอน

วิชาแรกเลยนะครับที่มาเจอกับอาจารย์
ปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็ชวนเข้าป่าช้าเลย
ไปทำ ฝังรูปฝังลอย

เอาหน้าประกบกันแล้วก็มา แต่ว่า ใช้อะไรบ้างเนี่ย

ขั้นตอนแรก เรียกกลับ

ครับ เอามาพันเอาหน้าเข้าประกบกัน อืม
ไอ้การที่ว่าที่เขาไปทำให้ในประชาเนี่ย
เขาบอกว่าให้ใช้ผีทำเนี่ย

แล้วเวลาทำจะต้องเอาตุ๊กตาไปวางไว้ตรงไหนไอ้ตุ๊กตาหุ่นปั้นเนี่ย

อาจารย์นี่ก็จะมีหน้าที่ ทำพิธีบริกรรมที่นั่น
นะครับทำพิธีที่นั่นแล้วก็จะเอารูปกลับมาที่บ้าน
เพราะว่าเอามาทำกลับมาที่บ้านเขาเพื่อมาทำพิธีต่ออีกว่า
บางทีทำครั้งเดียววันเดียวกลับ

บางทีก็สามวันบางทีก็สี่วันบางทีก็ห้าวัน
มันอยู่ในเคสของแต่ละเคสว่า
ไอ้คนที่อาจารย์ทำเนี่ยมีวิชาอาคม ไหม
หรือว่า มี ของดีปกป้องไหมมีของดี ปกป้องไหม
แสดงว่าของดีพวกเรามีพุทธคุณสามารถปกป้องได้จริง

คนที่โดนทำจิตอาการจะเป็นยังไงคุณลุงจ๋า
ดูง่ายๆครับหน้าจะดำ ตาขอบตานี่ดำเลยนะ
แล้วหน้าเนี่ยจะออกฝ้า มองดูยังไงมันก็ไม่ไม่มีราศีอะครับ

ตอนนั้นเป็นวัยที่กำลังเฮี้ยวมาก
ก็เขาบอกว่าไอ้นักเกงสมัยก่อนนี้ครับ
หนังต้องดี วิชาก็ต้องมีนะครับ
ครูบาอาจารย์ก็ต้องเก่งอะ

ต้องทำยังไงไปลงยัน
ลงยันนะครับแล้วก็อาบน้ำว่าน
อาบน้ำว่านด้วยลงยันขอดูยันคุณลุงสักนิดหนึ่ง

นี่คือตั้งแต่ลุงศักดิ์นี้แต่วัยรุ่นเลย

มันมันดุหน่อยครับ

ก็แบบ บรมครูอะครับ

เขาเชื่อเรื่องอะไรฮะพระรามไว้ทำแบบทำอะไรฮะ

แล้วแต่ว่าอาจารย์จะใส่อะไรไว้

ศักดิ์มานี่ เคยลองไหม?

ผมก็เป็นคนเล่นของก็ตัวยง
พอทำตัวทำเนื้อทำตัวเสร็จเรียบร้อย

พอนั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมก็จะเข้าห้องพระ

บ้างแทงตัวเอง ก็คือเรียกว่าเคยลองนั่นแหละถูกไหมฮะ

เขาว่าไง ก็ ก็ตอนลองอะมันไม่

โอ้โห นี่อะไร

เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คงจะไม่ ไม่ ไม่เกินจริงไปนักนะครับ
ในสายคารวาสผมจะสักไอ้พวกน้ำมันเนี่ยเอาไว้หมด
หมึกนี่มาทับเอาทีหลัง
สักพวกลิงลมใบไม้ล่วง

ลิงลมไว้สำหรับทำอะไรลิงลม
ก็แบบเวลา ต่อสู้ฉับไวมีแบบว่าทำยังไงกูก็ไม่ตายเลยทำนอง
แต่บนหัว บนหัวก็ยังศักดิ์อีก

ก็ศักดิ์พวกมงกุฎพระพุทธเจ้าอะครับ
แล้วก็ อีติปิโสกระทู้เจ็ดแบบ
นะครับมันก็มีอิรชาคตรสาติหังยโตโรตินังติสัมละโลปุสัตพุทธ
อย่างนี้ไปหาหมอยังไงเวลาเขาจะฉีดยาหรือจะแบบเจาะเลือดเนี่ย

แต่ผมไปหาหมอนะฉีดยาทีไรเข้าทุกทีนะ
คุณหนุ่มคุณคุณมดดำนะผมจะไล่ฟังนะ
ว่าไอ้ของที่ผมลงมาเนี่ยถ้าไม่ประสบกับตัวเองแล้วไม่มีประสบการณ์เนี่ย

ไอ้น้ำมันที่ผมลงเนี่ยร้อยแปดครั้งอะ
ขั้นตอนการลองเนี่ย เขาใช้เหล็กแหลมนะครับ

นั่งบนหน้าอกนะครับแล้วแทงอย่างนี้

สัญลักษณ์ แต่เขาบอกเมตตามหานิยมที่สุดตั้งแต่สักมาคืออันไหน อยู่ไหน บัวบางใบ ก็ มัน
อาจารย์พวกกันนะครับตักให้ มาก มากมาก เมตตามหานิยมโดยตรงเลย อุ้ยมากว่ะ
หน้าผมอย่างเงี้ยนะครับไม่มีหรอกครับแบบ เจ้าของ ร้านเพชรเนาะ มีรถเบนซ์มารับผมทุกวัน
ก่อนที่จะรับเรียนวิชาพวกนี้นะครับมันต้องมี สัตว์ปฏิญาณแล้วก็เขาเรียกว่าข้อห้ามของอาจารย์

ว่าน่าจะทำให้เข้มขังขึ้นอะ นะครับจะเอาวิชาของอาจารย์ครูบาอาจารย์มาอยู่ในตัวนี่คงไม่นั่นนะครับผมคิดว่าทำให้เข้มขังขึ้นอะหรือว่า ผมเห็นแต่เขาทำนะผมก็ไม่กล้าทำอะ อืม คุณลุงบอกว่าปั้นเหน่งมีจริง มีครับมี
อันนี้มีเรื่องราว อ๋อเหรอ ฮะ บางทีก็เจอเป็นผู้หญิง นั่งอยู่ข้างเตียง เพชรพญาธรเนี่ยคืออะไร เป็นมนุษย์กายสิทธิ์ อยู่ในตัวครับ อยู่ไหน ฝังลงไปในตัว ลุงลุงลุงเชียนมีอยู่ในตัวเหรอ มีครับ เพราะอะไรเกิดขึ้นกับลุงลุงถึงหยุดทุกอย่างเลย คนที่อยู่ในครอบครัวตายก็มี นะในบ้านผมเนี่ยมันเหมือนกับมีกองทัพผีไงก็ไม่รู้ ฮะ อุ้ยตาย หลวงพ่อพระไสยถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์
มากนะครับไม่ว่าจะเป็นศรัทธาสาธุชนหรือสายบุญพญานาคราชต้องมากราบไหว้สักกา
ก็อยากจะสร้างพระเททองมา หกเจ็ด วันทอง
ก็ยังไม่สุกชีปะขาวตนหนึ่งมาขอช่วยปรากฏว่ามีชีปะขาวเต็มเต็มลานวัดเลยพากันยกนู่นยกนี่ช่วยกันเท ก็เลยเป็นที่กล่าวขวัญมาว่าหลวงพ่อพระไสยเนี่ยเป็นพระที่มีเทวดาพญา นาคราชมาช่วย ในการเททอง อ่า เจริญพร เจริญพร ขอบุตรฝาแฝดค่ะถ้าได้ดังใจปรารถนาจะถวายเงินแค่ห้าร้อยบาทค่ะแล้วพอออกมาสามคน ผู้หญิงหมดเลยค่ะ